อาจจะลุ้นไม่ขึ้นซะแล้วนะคะสำหรับแฟนคลับของบรรดาลูกหมีทั้งหลาย
มองว่าเฮ้ยจะเป็นการเปิดตัว ตัวจริงหวานใจตัวจริงหรือเปล่านะคะงานนี้แฟนคลับลูกหมีอาจจะต้องร้อนๆหนาวๆนะไม่รู้ว่าที่ตามลุ้นตามเชียร์ให้เต้ยกับเชียร์เนี่ยเป็นคู่จริงจะต้องกินแห้วกันไปหรือเปล่าเอาเป็นว่าให้นักแสดงสาวเชียร์ที่คำพรออกมาเคลียร์ให้เราได้ฟังกันชัดๆดีกว่าค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันค่ะเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะ
อันนี้ไปถามเขาเองค่ะ
ไม่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะแล้วก็เหมือนแบบจริงแล้วก็มีโอกาสได้เหมือนแลกเปลี่ยนธุรกิจแลกเปลี่ยนทางความรู้ทางนั้นมากกว่าอย่างนี้นะคะ
สำหรับกรณีกับคู่เต้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือขอบคุณเสมอเลยนะที่แบบเหมือนจิ้นกันแล้วอยากให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือคนที่จะรู้สึก ถ้าเป็นคนที่คอยเชียร์เราและรักเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมารู้สึกเสียใจรู้สึกอะไร ก็ต้องบอกตรงๆว่าเราเห็นเราก็ไม่สบายใจ แต่ก็พูดตรงๆว่าเชียร์เองก็ทำอะไรไม่ได้
พัฒนากับพี่บิ๊กจริงมีโอกาสพัฒนาไหมคะ?
ถ้าจริงๆณตอนนี้เชียร์ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้คือเชียร์ก็ยังให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ โสด ยังโสดค่ะ